วัดปทุมวนารามนะครับได้จัดทำบทเพลงขึ้นมาคือ
เพลงแสงเพลิงสุดท้ายเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชครับ
อดความดี คือแสงชีวิตที่สู่แสงแก้ว
แห่งพระธรรม แสงจันทร์ส่องฟ้าถึงอำลาในแสงสุดท้าย แสงธรรมฝากไว้
สว่างในใจไม่
เปลี่ยนแปรผัน แสง
พระประกรณ์วินถิตะวังโสฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดปทุมวนารามวรวิหาร
ผู้แต่งบทเพลงแสงเพลิงสุดท้าย เปิดเผยว่าเนื้อหาเพลงได้รับแรงบันดาลใจจากพระคติธรรม
สมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ที่ว่าสิ่งใดชำรุดสิ่งนั้นได้ชื่อว่าโลก สิ่งใดดำรงอยู่สิ่งนั้นได้ชื่อว่าธรรม
แม้สังขารของพระองค์สิ้นไปกลางเพลิง แต่ธรรมะของพระองค์นั้นจะดำรงอยู่คู่โลก
ดุจนามแห่งพระองค์ว่ายานสังวรครับ
นำชีวิตของเจ้าพระคุณมาเปรียบเทียบว่าถึงแม้ว่าพระองค์จะสิ้นสังขารกลางเพลิงไฟในวาระพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
แต่สำหรับพระธรรมคำสอนจัดว่าเป็นอากาลิโก คือยังดำรงอยู่ไม่เสื่อมคลาย
ตราบใดที่เรายังศึกษาน้อมนำและดำเนินรอยตาม
ด้านศิลปินผู้ขับร้องคือปานธนพรแวกประยูนกล่าวว่ารู้สึกเป็นมงคลกับชีวิตที่ได้เป็นผู้ถ่ายทอดบทเพลงแสงเพลิงสุดท้าย
แม้จะเป็นบทเพลงที่ร้องยากต่างจากเพลงทั้งโลกแต่ตั้งใจถ่ายทอดเพลงด้วยหัวใจแห่งความศรัทธาครับ
เป็นมงคลค่ะเป็นมงคลกับเสียงเป็นมงคลกับใจ เป็นมงคลกับจิตวิญญาณเราอะว่าเออวันหนึ่งเรา เราได้ถวายเสียงครูบาอาจารย์เนาะ
เราก็ไม่รู้จะตอบแทนท่านยังไงแต่จริงแล้วถ้าถามครูบาอาจารย์ว่าทุกพระองค์นะคะ
ถามครูบาอาจารย์ว่าอยากได้อะไรจากจากพวกเรา ท่านก็คงจะตอบว่าอยากให้พวกเราปฏิบัติธรรม
แต่ว่าวันนี้เราเรามีเสียงเนาะ เราก็เลยบอกว่าเราเราขอถวายเสียงเป็นพุทธบูชาแล้วกัน
นอกจากนี้ยังมีอีกหลายบทเพลงนะครับ เช่นเพลงชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนัก
สังฆราชบูชา และจิตตนคร สำหรับผู้สนใจสามารถดาวน์โหลดได้ที่ iTunes YouTube
โดยรายได้จะนำสนับสนุนงานด้านจิตอาสากลุ่มบัวลอย ภายใต้การดูแลของโครงการปทุมมามหาสิกขาลัย
วัดปฐุมวนารามวรวิหารครับ